คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาชอบแบบว่าเอาของใส่เป้แล้ว ก็เดินวิ่งขึ้นเขา อ่า
ครับ ไปตรงจุดไหนวิวดีก็เหมือนคล้ายๆตั้งแคมป์เล็กๆอ่านะครับไปดูวิว ครับ
ปรากฏว่าขึ้นไปคราวนี้ หลงทิศครับ หลงทิศเคราะห์ดีดีไอ้ตรงนั้นน่ะไม่อับสัญญาณโทรบอกเมียให้ตามกู้ภัยมาช่วยเขาหน่อยฮะ เอ้า
อยู่บนเทือกเขาเลียงผาตะบนศรีกะอางอำเภอบ้านนาน่ะแล้วก็แจ้ง
จุดให้ไปรอรับนะครับการช่วยเหลือทีมกู้ภัยและผู้นำชุมชนนะครับ
วางแผนอยู่ที่เชิงเขาทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี่เอง
คุณผู้ชมหลังจากทราบพิกัดแล้วนะครับ
ก็เดินเดินเข้าไปกันแบบนี้นะครับทีมช่วยเหลือก็ประสานพรานป่า
ผู้ชำนาญพื้นที่นะฮะผู้ชำนาญพื้นที่นำทางขึ้นเขา
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะมันลาดมันชัน
แล้วระยะทางลาดชันห้าถึงหกกิโลเมตรเนี่ยโอ้โห
ผมเจ็บหน้าขาแล้วผมเจ็บเล็บแล้วผมเจ็บโอ้โหต้นขาแล้ว
คุณผู้ชมใช้เวลาสองชั่วโมงครับไปเจอจนได้นายทรงศักดิ์
เจริญสกุลดีอายุห้าสิบสี่ปีแล้วก็พาลงเขามาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
โดยไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไหว้รอบทิศเลย
นายทรงศักดิ์เล่าบอกว่าห้าโมงเย็นโอ้ทำไมพี่ไปเย็นจังอะ
ห้าโมงเย็นครับขับรถมาเที่ยวคนเดียวจอดรถไว้ที่สวนต้นไม้
น้ำตกกระอางแล้วสะพายเป้สวมไฟส่องสว่างติดศีรษะ
เดินวิ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งคล้ายวิ่งเทลแล้วมั้งนะ
ขึ้นเขาไปชมวิวทิวทัศน์ตั้งใจจะไปเขาหัวหมวก
ทำไมโผล่เอาเขาเลียงผาหลงทิศนะครับพี่โอ้โห
พอมันเริ่มค่ำใช่ไหมแล้วไอ้แบตเตอรี่เนี่ย
ไฟส่องสว่างที่หัวมันก็จะหมด ลนแล้ว กลัวแล้ว ครับ
ลนลานแล้วกลับไม่ถูกแล้วตั้งสติได้สัญญาณโทรศัพท์
พอมีโทรบอกเมียให้ประสานขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยหน่อย
แล้วก็ปักหมุดส่งไปให้ว่าอยู่ตรงนี้ แล้วพี่ถามว่าจะ
จะขึ้นไปเขาหัวหมวก แต่มันเลยไปเขาผาผา หน้าผาเลี้ยงผา ผา เออเลี้ยงผาใช่
ก็เลยก็เลยไม่กล้าลงเพราะว่าไฟฉายมันก็จะหมด อืมดี
ไม่ชำนาญทางก็เลยก็เลยลองลอง อากาศมันเปลี่ยนด้วย ลองหาคนคนช่วยเหลือ สวัสดีครับ
แล้วพี่โทรไปที่ไหน ก็ให้แฟนโทร
พี่มาด้วยกำนัน เรามาหาพี่พี่เนี่ย ก็เลยพี่ก็เลยประสาน
เอาใครที่มีรสนิยมเหมือนพี่เขาเนี่ยนะยังไงพรานป่าเนี่ย
เขาเตือนเขากำชับมาฟังหน่อยได้ไหมกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเดินป่าในช่วงนี้
เพราะบางจุดมันไม่มีไฟส่องสว่างแล้วอาจหลงทิศได้
แล้วป่าบางจุดน่ะที่เบิร์ตบอกตั้งแต่ต้นข่าวนะ
ว่าตรงนี้เคราะห์ดีแต่บางจุดเคราะห์ไม่ดีนะ
มันไม่มีสัญญาณมือถือน้ำแข็ง
ซึ่งกรณีของนายทรงศักดิ์เนี่ยนะครับ
ยังพี่ยังเคราะห์ดี
ยังไงความชอบของตัวเอง
หรือว่าอะไรอะกิจกรรมของตัวเอง

ผมไม่อยากจะใช้คำว่าอย่าทำให้คนอื่นเขาลำบากนะครับอย่าทำให้คนอื่นเขาลำบาก
ดูเรื่องความปลอดภัยของตัวพี่เองไว้ก่อน
พี่จะไปชมวิวจะวิ่งเทลจะอะไรของพี่

ว่าอย่าให้คนอื่นเขาเป็นห่วง